คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นชาวกัมพูชานะคะ
เธอโพสต์คลิปร้องขอความช่วยเหลือเอาไว้เธอบอกเธอเนี่ย
อาชีพเป็นนักวาดภาพดูหน้าเธอสิคะ
โดนเอาน้ำกรดสาดเย็บเป็นสองร้อยกว่าเข็ม
โดนจ้างไปวาดรูปแถวอาคารร้างแห่งหนึ่ง

นี่ค่ะสภาพคือแบบหน้า

เธอเป็นนักวาดภาพชาวกัมพูชาค่ะ

ก็ชี้จุดที่โดนทำร้ายร่างกายลักษณะคล้ายอาคารร้าง
ชาวบ้านก็มีมายืนมุงดูว่าเกิดอะไรขึ้น
มีตำรวจสายตรวจขับผ่านมาด้วยนะคะ
เธอก็เล่าบอกว่าเธอโดนจ้างให้มาวาดรูปที่สถานที่แห่งหนึ่ง
แล้วอยู่ก็มีผู้ชายสองคนมาทำร้าย

เรื่องนี้ทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ

ผู้เสียหายคือศิลปินวาดภาพสาวชาวกัมพูชา

เป็นมาเฟียชาวโปแลนด์

มาเฟียชาวโปแลนด์คนนี้หลอกให้เธอไปวาดรูปที่ชนบุรี

ทำร้ายร่างกายเอามีดฟันเอาน้ำกรดสาด

มาหลายวันแล้วตำรวจก็ยังไม่ทำอะไร
เฟียชาวโปแลนด์ที่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะว่า
เป็นใครมาจากไหนมีความแค้นอะไรยังไง
เพราะว่าเธอไม่ได้โดนน้ำกรดลาดแค่ทั้งตัวนะ
โดนน้ำกรดราดที่อวัยวะเพศด้วยค่ะ

เป็นหลักฐานที่สภ.บังละมุงตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนวันเกิดเหตุแล้วตอนบ่ายโมงตรงนะคะ

จะพาสาวรายนี้เข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพาน
รองผบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าถ้าตำรวจไม่เร่งดำเนินการแบบนี้
คิดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วมาอยู่ในเมืองไทยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นะ

ทุกผู้ชมครับล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่นะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากร้านอาหารประมาณหนึ่งร้อยเมตร แล้วก็ได้คุยกับ
คุณกอล์ฟเจ้าของร้านนะฮะบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดินเห็นคนเจ็บอยู่ในความดูแลของตำรวจ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยในสภาพสบักสบอมเลือดไหลอาบร่าง
แต่ก่อนหน้านั้นที่คนเจ็บก่อนที่จะอยู่ในสภาพนี้เนี่ย
มานั่งทานข้าวที่ร้านพร้อมกับสุนัขหนึ่งตัว
ส่วนสถานที่ที่ถูกทำร้ายทราบแค่ว่าเหตุเกิดบริเวณบ้านร้าง คนร้ายทราบแค่ว่าเป็นฝรั่งชาวต่างชาติเท่านั้น
ขณะเดียวกันทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกนาวินสินทุรัตน
ภูมิกับการสพบังละมุงเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าในคดีนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้สืบสวนแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่
หลังจากเกิดเหตุได้ออกติดตามไล่ล่าคนร้ายแล้วก็ยึดของกลางที่ตกในที่เกิดเหตุได้
เป็นมีดแล้วก็ค้อน แล้วก็ส่งไปตรวจพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของ ดี เอ็น เอ เพื่อหาจุดเชื่อมโยง
กับตัวคนร้าย จนรู้ว่าคนร้ายเป็นชาวโปแลนด์และหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ตั้งแต่วันที่
พฤศจิกายน ตำรวจที่ บังละมุงชนบุรี ก็ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพื่อให้ออก
หมายจับฝรั่งชาวโปแลนด์ลายนี้ แล้วก็ประสานไปยังองค์กรตำรวจอาชญากรรมระหว่าง
ต่างชาติ ที่ก่อเหตุคนนี้ นี่นะฮะก็คือตำรวจบางละมุงบอกว่าก็มาตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้ว คนร้ายออกนอกประเทศตั้งแต่ ค่ะ